ถูกหลอกอีกแล้วนะคะสำหรับเจ้าของร้านอาหารที่อำเภอยางตลาดจังหวัด กาฬสินธุ์เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพมันมาหลากหลายรูปแบบค่ะ อืม
ก็สร้างโปรไฟล์ตัวเองให้มันดูดีให้มันน่าเชื่อถือ
รายล่าสุดบอกเป็นหมอชื่อหมอปุ้ย

ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้เป็นนักข่าวไม่ได้เป็นหมอเนี่ยนะคะ
เขาบอกหมอปุ้ยเองนะสั่งอาหารหน่อยสั่งมาหลายอย่างแล้วเอามาส่งให้ที่โรงพยาบาล
สักพักผ่านไปอีกบอกฮัลโหลพอดีมีปัญหาเรื่องเงินนิดนึงโอนเงินให้ญาติหมอปุ้ยหน่อยได้ไหม
แล้วค่อยมารับทีเดียวพร้อมค่าอาหารว่างาน
โอ้โหด้วยความที่ปลายสายบอกว่าเป็นหมอเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือนะ
ใช่เจ้าของร้านตัดสินใจโอนไปเลยค่ะและสรุปสุดท้ายเอาอาหารไปส่งหมอปุ้ยไม่มีจริงอยู่ในอากาศ
แล้วคือเจ้าของร้านได้ถามไหมตอนที่เขาโทรสั่งเนี่ยว่าเป็นหมอดูดวงหมอดูหรือเป็นหมอรักษาคนไข้
แต่เขาไม่ได้ถามไงพอเอ่ยว่าหมอแล้วให้ไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็เออก็เชื่อกันไปเลยเนี่ยนะคะ
คนถูกหลอกชื่อคุณเมธาวีภูคงน้ำอายุยี่สิบแปดปีร้านของเขาชื่อว่าร้านกุ้งเผาค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรยางตลาดเลยนะคะเล่าให้ฟังมีลูกค้าเป็นผู้หญิงโทรมาสั่งอาหารเวลาพูดไปก็เรียกตัวเองหมอปุ้ยหมอปุ้ย
เป็นหมอในโรงพยาบาลจังหวัดกรสินสั่งเป็นสี่เมนูค่ะอร่อยทั้งนั้นนะยำวุ้นเส้นรวมปลาช่อนลุยสวนกุ้งเผารวมต้มยำรวมโอ้โหอย่างดีทำให้อย่างดีทำให้เต็มที่นัดแนะกันแบบนี้คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะให้เด็กไปรับที่ร้านหมอปุ้ยบอกแบบนี้นะเดี๋ยวให้เด็กไปรับที่ร้านเลยแต่เขาก็บอกว่าเจ้าของร้านหมอ

หมดเนี่ยรวมกับค่าอาหารกี่ บาทก็ว่าไปเนี่ยเดี๋ยวมาเอามารับคืนที่โรงพยาบาล บอกเขาไปแบบนี้นะคะเขาก็ ยังลังเลอยู่นะแต่ว่าด้วยความเป็นหมอไงได้ยินหมอปุ้ยหมอปุ้ยหมอปุ้ยอยู่แบบนี้ ต้องมีเงินจ่ายแน่ๆก็เลย ตัดสินใจโอนไป และพอไปถึงช่วงเวลาที่เอาของไปส่งที่โรงพยาบาล หค่ะ เออ เออ เออค่ะ มอปุ้ยไม่มีตัวตนแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลไปสายเป็นเป็นผู้เป็นเสียงผู้หญิงรับนะแต่ไม่ใช่เสียงอืม
หมอปุ้ยแล้วเนี่ยนะคะ ลักษณะก็คือปิดเครื่องหนีไปแล้ว พอไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลผมมาหาหมอปุ้ยครับ หมอปุ้ยไหนอะ ปุ้ยไหนอะปุ้ยมันไม่มีอยู่จริง รู้จักแต่ปุ้ยโรสรินผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีที่สวยๆอะ เออ อะสรุปเรื่องนี้แล้วเป็นอย่างไรฟังเจ้าของที่ถูกหลอกค่ะ เออดิฉันก็เป็นหมอเหมือนกันหมอดู
ได้ไหมให้ญาติเขาว่าจะเดินทางขึ้นเครื่องกลัวไม่ทันเครื่องครับ แล้วก็เลยบอกจำนวนเงินมาเป็นรอบแรกเป็น

คุณเจ้าของร้านบอกฝากเป็นอุทาหรณ์เลยนะ

จ่ายเงินก่อนแล้วค่อยทำกับข้าว

เดี๋ยวจะเร่งแกะรอยหมอปุ้ยให้นะคะ
คุณผู้ชมแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
โดยเฉพาะยุคนี้เศรษฐกิจเนี่ยหากินยากมาก
มิจฉาชีพมันก็เยอะขึ้นนะคะ